เรานำเสนออย่างต่อเนื่องแนะนำการศึกษาในต่างประเทศนะครับ
วันนี้เรานำเสนอความรู้เกี่ยวกับสถาบันการศึกษาชั้นนำในสหราชนาจักรนะครับ

ซึ่งคุณสุพัตราศรีปัชชิมผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
จะพาไปดูเรื่องของการเรียนการสอนในสถาบันสอนภาษาชั้นนำ
ที่มีชื่อเสียงระดับโลกที่สหราชอาณาจักรนะครับ ติดตามได้จากรายงานฮะ ภาษาอังกฤษสำหรับ
ไทยหรือคนชาติอื่นๆ จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป หากได้เรียนกับสถาบันสอน
ที่เป็นมืออาชีพ มีความเข้าใจความแตกต่างด้านภาษาของนักเรียนต่างชาติ
เป็นสถาบันที่เน้นพัฒนาภาษาอังกฤษในทุกระดับการศึกษา
มีความโดดเด่นด้วยการจัดทำตำรา
และหลักสูตรการสอนของตัวเอง
หลักสูตรระยะสั้นและระยะยาว
แต่ละปีมีครูจากประเทศไทยมาเรียนเป็นกลุ่มประมาณ สี่สิบ คน
นักเรียนไทยส่วนใหญ่สนใจพัฒนาทักษะด้านการพูดและการออกเสียง

ว่ามีความรู้ทางภาษาอังกฤษอยู่ในระดับไหน เพื่อง่ายต่อการสอน
การรับนักเรียนจากทั่วโลก บางคนภาษาอังกฤษแย่มาก
เพราะเขาไม่ได้เรียน หลายคนมีพื้นฐานที่ดีอยู่แล้ว แต่ไม่ได้ใช้งาน
จึงทำให้นักเรียนเหล่านี้รู้สึกว่าตัวเองอ่อนด้อยภาษาอังกฤษ
ซึ่งหากกระตุ้นให้เขาได้ใช้บ่อยจะพัฒนาได้เร็วมาก
ธนวัฒน์และสิทธิพัฒน์ภาวสุสองพี่น้องนักเรียนไทยบอกว่า
สาเหตุที่ต้องมาเรียนภาษาอังกฤษ เพราะพื้นฐานแย่มาก
เมื่อที่บ้านทำธุรกิจกับคนต่างชาติ ต้องใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารเป็นประจำ
ครอบครัวจึงส่งมาเรียนเพื่อพัฒนาความรู้ด้านภาษา
ทั้งสองบอกว่าช่วงแรกอาจารย์ประเมินความรู้อยู่ในระดับต่ำสุด
แต่ผ่านไปเจ็ดเดือนพวกเขามีความภาคภูมิใจในตัวเอง
และสามารถสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษได้ดีขึ้นมาก ความแตกต่างจากวันแรกที่เข้ามาที่นี่ แล้วก็ณวันนี้เป็นยังไงบ้าง โอ้ฟ้ากับเหวเลยครับ ก็คือผมว่าตอนนี้ก็คือผมไปเที่ยวได้รอบๆก็คือเที่ยวได้รอบโลกผมคิดว่าผมไปไปได้รอบโลกแล้วครับ ก็คือแบบผม speak ได้มีเพื่อนต่างประเทศเยอะครับ
ภาษาอังกฤษกลายเป็นทักษะสำคัญในชีวิต ปัจจุบันการสอนภาษาอังกฤษ
จึงเป็นมากกว่าการท่องจำไวยากรณ์

สุพัตราศรีปัชชิม ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักรค่ะ